พบว่าในประเทศไทยมีโรงแรมเถื่อนหรือว่าโรงแรมผิดกฎหมาย
มากถึงร้อยละหกสิบของโรงแรมทั้งหมดทั่วประเทศ
เรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าขอความร่วมมือกรมการปกครอง
กระทรวงมหาดไทยให้เร่งแก้ปัญหาด้วยค่ะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีบอกว่าขณะนี้
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอความร่วมมือไปยัง
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยให้ร่วมกันดำเนินการ
กับโรงแรมหรือว่าห้องพักที่ผิดกฎหมายทั่วประเทศ
หลังจากที่พบว่าปัจจุบันมีโรงแรมผิดกฎหมาย
เฉลี่ยมากถึงร้อยละหกสิบของโรงแรมทั้งหมดในประเทศไทย
เบื้องต้นจะร่วมมือกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
โดยเฉพาะในจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวหลัก
เช่นจังหวัดภูเก็ตเช่นจังหวัดเชียงใหม่
กวาดล้างแล้วก็เร่งแก้ปัญหาโรงแรมหรือว่าห้องพักผิดกฎหมายเหล่านั้น
เชื่อว่าไม่เกิน สามถึงห้า ปีข้างหน้าค่ะ
โรงแรมหรือว่าห้องพักผิดกฎหมายจะลดลงเห็นได้ชัด